คุณผู้ชมคะยังคงต้องตามแล้วก็เฝ้าระวังแต่อย่าตื่นตระหนกนะคะ
แต่ต้องเกาะติดอย่างใกล้ชิดจริงๆสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ที่บอกสองพันสิบเก้าก็เพราะว่าไปพบเมื่อปีปีที่แล้วช่วงเดือนธันวาคมที่อู่ฮั่นในจีน
มาดูภาพรวมกันก่อนสำหรับทั่วโลกนะคะณตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองร้อยสิบสามศพนะคะ นี่ค่ะครับ
ทั้งหมดอยู่ที่จีนนะคะยังไม่มีผู้เสียชีวิตในประเทศอื่น
ส่วนคนติดเชื้อตอนนี้คุณผู้ชมเกือบแตะหมื่นแล้วนะ เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด รายแล้วค่ะ
ทีนี้ค่ะมาค่อยดูกันว่าในแต่ละโซนนะคะ
เอเชีย อาเซียน ออสเตรเลีย อเมริกาเหนือยุโรปเนี่ยมีประเทศไหนที่พบผู้ติดเชื้อบ้าง
ตอนนี้นะคะในเอเชียก็มีหลายแห่งที่มีผู้ติดเชื้อเกินสิบคน
ฮ่องกงเนี่ยสิบห้ารายนะคะญี่ปุ่นสิบสี่ราย
เกาหลีใต้สิบเอ็ดรายที่ไต้หวันสิบราย
ถ้าจะแบ่งเป็นในโซนอาเซียนเนี่ยค่ะไทยนี่ยังเยอะสุด
ติดเชื้อเยอะสุดสิบเก้ารายสิงคโปร์สิบหกรายนะคะ
มาเลเซียแปดราย เวียดนามห้าราย ฟิลิปปินส์กัมพูชาประเทศละหนึ่งรายนะคะ
นี่ค่ะคือมีพลเมืองที่สิงคโปร์ไปรับกลับมาจากเมืองอูฮัน
แล้วพบว่าติดเชื้อก็มีนี่ค่ะในจำนวนนี้นะคะในจำนวนสิบหกรายนี้
ยุโรปค่ะติดเชื้อมากที่สุดคือฝรั่งเศสหกราย
ตามมาด้วยเยอรมนีห้ารายนะคะอิตาลี
และอังกฤษสองราย ฟินแลนด์หนึ่งรายค่ะ ครับ
ก็มีทางฝั่งเอเชียนี่ที่คนเขาจับตากันมากนะคุณเขียนมาสอน
คืออินเดียแม้ว่าจะมีผู้ติดเชื้อแค่หนึ่งราย
แต่อินเดียเป็นประเทศใหญ่ ใช่ค่ะแล้วก็พลเมืองเยอะเยอะมาก โอ้โหเยอะพอๆกับจีนอะ
ถ้าเริ่มมีคนติดแล้วกลัวว่ากลัวว่าจะไปเร็วแล้วก็ไปในวงกว้าง
อันนี้ต้องระวัง เพราะถ้าดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเนี่ย
ซึ่งจะอยู่ที่จีนอย่างเดียวนะฮะผู้เสียชีวิตณขณะนี้เนี่ย
แต่ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นทุกวัน ครับใช่ค่ะเพิ่มขึ้นทุกวันค่ะ
ส่วนที่อเมริกาก็มีนะสหรัฐเนี่ยหกรายแคนาดาสามราย
ตอนนี้นะคะองค์การอนามัยโลกประกาศให้ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ถือเป็นภาวะฉุกเฉินระดับโลกแล้วนะคะ
ประเทศก็เริ่มเตือนไม่ให้ประชาชนเดินทางไปจีน
ถ้าไม่มีเหตุเร่งด่วนหลายประเทศเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้น
ห้ามคนที่มีประวัติไปจีนแผ่นดินใหญ่เข้าประเทศ
ก็มีในบางประเทศที่เขามีข้อห้ามนี้แล้ว
ปฏิเสธพลเมืองจีนเข้าประเทศอันนี้ก็มีบ้างแล้ว

ส่วนไทยเนี่ยนะครับถ้ายึดจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีเคยแถลงเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะฮะ
เราจัดให้อยู่เป็นการระวังป้องกันภัยระดับที่สาม
คือพบผู้ติดเชื้อในประเทศ

ซึ่งผู้ติดเชื้อในประเทศที่ผ่านมาก่อนหน้านี้
ก็คือนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางเข้าไทย
หรือว่ามีคนไทยคนหนึ่งที่เดินทางไปจีนมานะฮะ
แต่วันนี้ครับมีการแถลงข่าวนะครับท่านผู้
รองอธิการบดีกรมควบคุมโรค
การพบคนไทยคนแรกที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่จากคนสู่คนนะฮะ
โดยเป็นคนขับรถแท็กซี่ซึ่งคนขับรถแท็กซี่คนนี้ไม่ได้ไปจีน
ไม่ได้ไปเที่ยวอูฮันนะฮะต้องสงสัยว่าติดเชื้อจากการรับผู้โดยสาร
ที่เป็นชาวจีนที่เดินทางมาที่ไทยนะฮะพอรับขึ้นรถหลังจากนั้นก็มีอาการไข้สูงนะฮะ
ก็เลยนำตัวไปตรวจนะครับแล้วก็ตรวจเชื้อดูว่าจะใช่หรือไม่ใช่อย่างไร
ที่สถาบันบำราชนราดูลสุดท้ายแล้วใช่นะฮะ ติดไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับ
ตอนนี้ก็กำลังรักษาตัวอยู่นะครับนั่นเท่ากับว่ามีการติดเชื้อจากคนสู่คน
เป็นคนแรกในประเทศไทย ประวัติของคนขับรถแท็กซี่คนนี้เป็นผู้ชายวัยกลางคนนะครับ
รับนักท่องเที่ยวชาวจีน เขารับหลายรอบ หลายเที่ยว
ก็เลยไม่รู้ว่าจากกลุ่มไหนเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนคนไหนอะไรยังไงนะครับ
แต่พอเขาป่วยไข้ขึ้นสูงเขาก็หยุดขับรถทันที
ซึ่งก็ต้องไปเฝ้าระวังเรื่องของครอบครัวของเขาเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
ก่อนที่จะเข้าสู่การรักษาตัวที่สถาบันบำราชนราดูล
ผู้ติดเชื้อและรักษาตัวในประเทศไทยนะครับ
ตอนนี้วันนี้ที่แถลงนะครับเพิ่มขึ้นอีกห้าราย
เป็นคนจีนสี่และคนไทยหนึ่งคนไทยหนึ่งก็คือแท็กซี่
เมื่อสักครู่นี้นะครับยอดรวมทั้งหมด
ปัจจุบันรักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้ว
ออกจากโรงพยาบาลแล้วเจ็ดรายนะครับ
และยังอยู่ที่โรงพยาบาลสิบสองราย
ณวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมก็คือวันนี้นะครับ
มีผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคต้องเฝ้าระวังสะสมสองร้อยแปดสิบราย
ก็คือสองร้อยแปดสิบรายเนี่ยตอนนี้เฝ้าระวังอยู่และกำลังดูอยู่ว่า
ที่เป็นไข้ไข้สูงเนี่ยเป็นไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือไม่
กลับบ้านได้แล้วไม่เป็นแน่นอนหกสิบแปดส่วนใหญ่เป็นไข้หวัดปกติ
และยังอยู่ที่โรงพยาบาลกำลังเฝ้าดูอยู่สองร้อยสิบสองราย
ผู้ป่วย สิบสอง รายนะครับตอนนี้ที่อยู่ที่โรงพยาบาลที่เป็นไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
แยกรักษาตัวอยู่ที่สถาบันบำราชนราดูลแปด โรงพยาบาลราชวิถีสี่นะครับ
ส่วนใหญ่รู้สึกตัวดีแต่ต้องให้ยาต่อเนื่อง
มีคนเดียวนะครับที่มีไข้สูงก็คือคนขับรถแท็กซี่
ซึ่งเป็นคนไทยคนเดียวและคนไทยคนแรกที่ติดเชื้อจากคนสู่คน
ช่วงเย็นที่ผ่านมาคณะวิศวกรรมจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ได้นำหุ่นยนต์ที่จะช่วยในการสังเกตอาการคนไข้มามอบให้กับโรงพยาบาลราชวิถี
เพื่อสื่อสารและดูแลผู้ป่วยด้วยนี่ฮะก็เอาเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วย
วันนี้นายอนุทินชาญวิรากูล รองนายรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ในฐานะประธานคณะกรรมการป้องกันและแก้ปัญหาไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
แถลงหลังประชุมว่าได้เตรียมความพร้อมรับคนไทยและนักศึกษาไทยหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคน
อยู่ที่เมืองอูฮันของจีนและจะกลับไทยเอาไว้แล้วนะครับ
จะมีเครื่องบินพาณิชย์ไปรับมานะครับทันทีที่ได้รับอนุญาตจากทางการจีน
จะส่งไปรับทันทีขณะเดียวกันที่ประชุมวันนี้ ได้ตีตกมาตรการ
ที่เสนอให้ยกระดับการตรวจคนเข้าเมืองจากจีนสู่ไทย
หลังจากพิจารณาอย่างรอบด้านแล้วว่า ยังไม่ต้อง ใช้มาตรการนั้น
นะฮะ มันเกินสถานการณ์ปัจจุบันอย่างที่ผมบอกไงบวกหนึ่งตลอดนะครับ

เราเราจะ อยู่หน้าสถานการณ์ นะครับหนึ่งขั้นเสมอเป็นอย่างต่ำ
ตอนนี้เนี่ยทางการจีนก็ค่อนข้างเหมือนกับจะห้าม
ให้มีการให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยออกเดินทางนอกประเทศอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นมาตรการแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องดูดูความเหมาะสมต่างด้วยนะครับ
ใช่เรายังสามารถแล้วก็เราก็ประชุมมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ทาง กระทรวงสาธารณสุขมีความมั่นใจว่าเรายังสามารถที่จะ

ควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดได้นะครับ เราก็จะจะใช้มาตรการเฝ้าระวังอย่างเข้มข้น
ทีนี้พอวันนี้มีการยืนยันว่ามีคนไทยที่เป็นโชเฟอร์แท็กซี่นะฮะ
ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่จากคนสู่คน
ก็คือรับผู้โดยสารชาวจีนแล้วก็ติดนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปย่านที่มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะหน่อยคุณเขียนมาสอน
ไปคุยกับคนขับรถแท็กซี่แถวแยกห้วยขวางนะครับ
พี่ประทวนนะพี่ประทวนบอกว่าพอมีข่าวนี่โอ้โหตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
เรื่องของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่แพร่เชื้อศูนย์กลางอยู่ที่จีนเนี่ย
ก็ใช้ผ้าปิดปากใช้แมสปิดปากปิดจมูกตลอดเวลา
เวลาที่มีผู้โดยสารขึ้นรถ เขาทำความสะอาดรถวันหนึ่งสองครั้งนะฮะ
วันนี้ก็ปิดหมดนะ ผ้าปิดหมดเพราะว่าเวลาคนขึ้นรถบางทีเขาแจกด้วย
เขาว่ามีเยอะแต่ว่าบางทีเขาแจกหมดเลย
ก็รับครับรับรับตามสนามบินดอน
จะอยู่หน้ารถผมก็แจกผู้โดยสารด้วยไม่ใช่แต่ต่างชาตินะครับไม่ใช่จีนนะครับคนไทยผมก็แจกให้แจกแจกไปผมหมดไปเลยผมก็เอาโอเคเดี๋ยวต้องซื้อใหม่ มันจะได้ปลอดภัยครับ
ตอนนี้ก็หาซื้อยากด้วยนะใช่ค่ะนะ
ผู้จัดการสารพระพิคเนตที่แยกห้วยขวางตรงนี้คนจีนก็มาไหว้เยอะนะครับ
บอกว่าตั้งแต่เกิดข่าวแรกนักท่องเที่ยวก็ลดลง
แต่หลังจากนั้นไม่นานพอสถานการณ์เริ่มเข้าใจเรื่องของโรคกันมากขึ้น
ก็เริ่มกลับมาปกติแต่ก็กำชับเจ้าหน้าที่ที่ศาลนะฮะ
ทำความสะอาดพื้นที่วันละสองครั้ง
โดยเฉพาะ หูหนู พระพิกเนธท่านจะมีหนู
แล้วคนก็จะมากระซิบขอโชคลาภตรงนี้เขาบอกโอ้โหเอาให้สะอาด
บางทีมากระซิบแล้วก็ละอองน้ำลายตรงนี้เป็นจุดแพร่เชื้อได้
นะครับก็จะฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อตลอดเวลานะฮะ